มาดูอีกเหตุหนึ่งนะคะสำหรับเหตุลักษัพตำรวจทำงานหนัก
อีกแล้ว เพราะว่าคดียกเขา สิบ ล้านของญาติเจ้าสัวซีพียัง
ไม่ทันจะคลายเลยนะคะปรากฏว่ามีคดีทรัพย์สิน
ของญาติคุณตันจิตภัทรหายอีกแล้วค่ะคราวนี้
ขึ้นหน้าหนึ่งเลยฉกทรัพย์สิบห้าล้านน้าตันจิตพัฒน์

คราวนี้เป็นบ้านของหม่อมหลวงชโยธิกฤษดากร
น้าชายของคุณตันจิตพัฒน์ค่ะ
ลูกอยู่ในรั้วเดียวกันในซอยรามคำแหงสิบสองนะคะ
ก็มีภาพที่เกิดเหตุด้วยที่เป็นบ้านนะคะ
ชุดสืบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลหัวหมาก
ได้เข้าตรวจสอบบ้านพักของหม่อมหลวงชโยธิศกริจดากร
ซึ่งเป็นน้าชายของนางสาวจิตพัฒกฤษดากร
หรือว่าคุณตันอดีตแก่นำกปศ.
ซึ่งบ้านเนี่ยตั้งอยู่ภายในซอยรามคำแหง สิบสอง ถนนรามคำแหงค่ะ
สืบสวนและพนักงานสืบสวนก็เข้าไปสอบปากคำคนรับใช้

หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สิน
มีทั้งนาฬิกายี่ห้อดังจำนวน สิบเอ็ด เรือน

รวมมูลค่าทั้งสิ้น สิบห้า ล้านบาทค่ะ
โดยหม่อมหลวงชโยธิศก็เข้าแจ้งความกับตำรวจ
ตั้งแต่วันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา

ภายในบ้านมีร่องรอยการถูกรื้อค้น
ซึ่งจากการสอบปากคำเจ้าของบ้านตั้งข้อสงสัยว่า
บุคคลที่เข้ามาโจรกรรมทรัพย์สิน
น่าจะเป็นอดีตคนรับใช้ที่ลาออกไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ

ดังกล่าวน่าจะถูกทยอยนำออกจากบ้าน
ไปประมาณสักสองเดือนได้แล้ว

เพื่อที่จะนำไปตรวจเปรียบเทียบด้วยนะคะ

เพื่อที่จะสืบหาทรัพย์สินที่หายไปค่ะ
จากการข่าวเนี่ยพบว่ามีคนนำนาฬิกาเรือนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรือนเดียวกันไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำย่านหัวหมาก
โดยตำรวจกำลังตรวจสอบแล้วก็ขยายผลว่าเป็นนาฬิกาเรือนเดียวกันหรือไม่
และใครเป็นผู้นำมาวางจำนำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ขณะที่สภาพโดยรอบนั้นเป็นบ้านเดี่ยวจำนวนสี่หลัง
ปลูกอยู่ภายในรั้วเดียวกันแล้วก็มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นทวม
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าของอีกหนึ่งคดี
การติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุโจรกรรมเครื่องเพชรแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าภายในบ้านของนางอังคณาเจียรวนนท์
เครือญาตินักธุรกิจชื่อดังนะคะ
ก็เกิดขึ้นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสำหรับเหตุนี้
อังคณาผู้เสียหายค่ะได้ขอให้ตำรวจงดให้ข้อมูลการสอบสวนกับสื่อมวลชน
เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับครอบครัวแล้วก็ความน่าเชื่อถือ
ซึ่งพลตำรวจตรีสมประสงค์ก็ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจจะเร่งติดตามหาตัวผู้กระทำความผิด
แล้วก็จะแจ้งข้อมูลกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
หลังสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายได้แล้วนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในคดีนี้นะคะมีรายงานข่าวว่า
ตำรวจอยู่ระหว่างการรอภาพถ่ายรูปภัณฑ์ทรัพย์สินที่ศูนย์หายไป
ซึ่งยังได้มาไม่ครบทั้งหมด
แล้วก็ยังต้องรอสอบปากคำบุตรสาวของนางอังคณาเจียรวนนท์เจ้าของบ้าน
ซึ่งคาดว่าจะกลับจากต่างประเทศมาถึงประเทศไทยวันที่ สิบ มกราคมนี้ค่ะ
ขณะที่แนวทางการสืบสวนนะคะตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพย้อนหลัง
กล้องวงจรปิดรอบบริเวณบ้าน
ซึ่งก็จำเป็นต้องตรวจสอบย้อนหลังตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า
ซึ่งก็เป็นวันที่คนในบ้านเริ่มเดินทางไปยังต่างประเทศ
ตรวจสอบไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อย
ที่พบว่ามีทรัพย์สินศูนย์หาย
แต่ว่าจากการตรวจสอบจนขณะนี้นะคะก็ยังไม่พบมีพิรุธใด
ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงรอผลนำไปเปรียบเทียบกับหลักฐานข้อมูลประวัติอาชญากร
ส่วนประเด็นต้องสงสัยหลังจากที่มุ่งประเด็นลักทรัพย์เนี่ย
ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นผู้ต้องสงสัย
ว่าจะเป็นฝีมือจากบุคคลภายนอก
หรือบุคคลภายในบ้านมีส่วนรู้เห็นด้วยกับคดีนี้หรือเปล่าค่ะ